มิติใหม่การลองรองเท้าโลกต้องจำเหมือนกันค่ะ อีกแล้ว
ไปซื้อรองเท้าทั้งทีซื้อแบบธรรมดาไม่ได้

เหมือนคนจะวิ่งราวของไง เออคือพนักงานถือเห็นพนัก แสดงว่าหนุ่มคนนี้เป็นนักวิ่งใช่ไหม
หันมาถือกล่องวิ่งตามแต่เขาก็วิ่งกลับมาแล้วก็เนี่ย
สอบแบบวิ่งแบบสปรินต์นะคะคือวิ่งเร็วอะอืม

ซื้อรองเท้าผ้าใบมันก็ต้องลองวิ่งดูไง
เคยเห็นเราเราต้องทำแบบนี้ไหมน้องมิ้นเวลาซื้อรองเท้าแบบนี้ คือจริงๆมันก็มันก็ทำได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือถ้าเป็นนักวิ่งหรือว่าอย่าง

บางที่อย่างบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นรูวิ่งให้ทดลองวิ่งเลย
เพราะว่าเราต้องดูว่ามันซัพพอร์ตเท้าเราดีไหม

แค่สวมสองข้างไปยืนหน้ากระจกเออมันเข้ากับเท้าไหมมันสวย
ยกยกใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นรองเท้าที่ใช้งานแบบนี้ค่ะ

เหมือนแบบจะได้รู้ว่าซื้อไปคุ้มค่าไหมเพราะราคามันไม่ใช่ถูก
ก็หนุ่มแดนเสือเหลืองแหละค่ะหนุ่มมาเลเซีย
โพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เอ่อ พฤศจิกายน
ยอดผู้เข้าชมตอนนี้เนี่ยกว่าสองล้านห้าแสนวิวแล้วนะคะ

เป็นมินนี่ก็คงเป็นแบบ ก็คงแบบถือกล่องวิ่งไล่เหมือนกันอะ
แล้วเขาวิ่งเร็วมากน่าจะเป็นนักวิ่ง
เออ เขาออกตัวแบบนั้น เพราะว่า อะไรแบบ
อืมคือทำได้แต่ว่าบอกพนักงานก่อน

แต่ว่าให้ลองวิ่งนะคะไม่ต้องวิ่งราวของเขา
เดี๋ยวนี้คนเขาก็แบบมีอะไรแปลกแบบโลกต้องจำเยอะนะ

แบบนี้เอามาฝากคุณผู้ชมให้ยิ้มกันหน่อยข่าวเช้าแบบนี้นะครับ